คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์
คือเจ้าของบ้านเองและคนในบ้านคุณยังหาคำตอบไม่ได้เลย
มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของพวกเขานะครับ
คือสิ่งของอะไรต่างตู้กับข้งกับข้าวตู้ยงตู้เย็น
สิ่งของที่วางอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณมันล้มละเนละนาด
เหมือนถูกรื้อถูกค้นแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ฝีมือคน
ไม่ใช่ฝีมือโจรอาจจะเป็นฝีมือของกุมารทอง
เขาบอกกุมารทองอาจจะโกรธอาจจะไม่พอใจที่เลี้ยงดูเขาไม่ดี
ก็เลยออกมาอารวาสแบบนี้นะครับ ใช่ฮะคือเรื่องนี้นะฮะ นี้เลยเหรอคะเนี่ย
เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ก็มีนางรถปฐุมมาตรอายุสี่สิบหกปีเป็นเจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังนะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเธอกับลูกชายเนี่ย
บูชากุมารทองเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านแล้วก็คอยให้น้ำแดงตลอดครับ
แต่ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บ้านมัวแต่ยุ่งกับงานนะคุณ
ไม่มีเวลาในการเลี้ยงดูดูแลไม่ได้ถวายน้ำแดงไม่ได้ถวายนมเลยคุณ
และคาดว่าทำให้กุมารทองโกรธและอลวาดคุณ
เรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นหลายต่อหลายวันหลายต่อหลายคืนนะครับ
คืนวันที่หกเมษายนทุกคนหลับอยู่จู่นาฬิกาที่แขวนไว้ข้างเสาเนี่ย
ตกพื้นนะคุณตกสี่ครั้งคือตกแล้วขึ้นไปเก็บตกแล้วเอาไปเก็บ
เราก็เอาไปเก็บนะหมายถึงเจ้าของบ้านก็ไปเก็บ
พอไปแขวนไว้ที่เดิมเอ้าตกลงมาอีกนะครับ
ตอนแรกนึกว่าลมพัดแต่มันไม่ใช่ซะแล้วล่ะ
เพราะมันตกลงมาตั้งสี่ครั้งแบบนี้
คืนวันที่เจ็ดเมษายนจานในตู้กับข้าวตก

คืนวันที่แปดเมษายนตู้กับข้าวทั้งตู้ล้มเลยคุณ
แล้วก็คือวันที่เก้าถึงสิบสาม เมษายนตู้กับข้าวล้มอีกหลายครั้ง
จานชามกับข้าวที่อยู่ในตู้เนี่ยโอ้โหแตกหมดเลยครับ
คราวนี้เจ้าของบ้านบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วคุณ
คือเก็บตู้แล้วเก็บจานเก็บชามทุกวันเลย

เช้ารุ่งขึ้นวันที่สิบสี่เมษายน

เอากุมารทองไปฝัง

ตัดสินใจเลยแบบนี้เอาไปฝังดินหลังบ้านดีกว่า
แต่พอตกบ่ายนะคุณยิ่งเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นใหญ่เลยนะครับ
กับข้าวแล้วก็ตู้เย็นล้มเลยฮะ
ประตูตู้เย็นหักออกมาเลยนะครับ
คราวนี้นางรถกับลูกชายคิดว่าโอ้โหแค่ฝังกุมารไม่พอแล้ว

จึงขุดรูปปั้นกุมารทองออกมาเผา เผาเลยครับตอนห้าโมงเย็น
แต่ทีนี้ครับมันเกิดเหตุการณ์ฮะตกกลางคืนตอนสองทุ่ม
ตู้เย็นล้มอีกตอนห้าทุ่มทีวีบนชั้นสองของบ้าน
ตกจากหลังตู้เย็นพังเสียหายอีกนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ฮะสิบห้าเมษายนตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงนะคุณ
โอ้โหเช้าถึงเที่ยงกลางวันแสกนะฮะตู้เย็นล้มอีกสองครั้งนะครับ
บอกว่าไม่มีลมพัดนะไม่มีลมพัดแรงเลย
แม้ลมจะพัดแรงขนาดไหนแต่ไม่น่าทำให้ตู้เย็นล้มได้นะครับ
แล้วก็ที่สร้างความตกใจให้กับคนในบ้านอีกอย่างนั่นก็คือน้องแป้งนะ
น้องแป้งซึ่งเป็นเด็กหญิงวัยสิบสามปีหลานสาวของนางรถเนี่ยนะครับ
ฝาตู้เย็นที่มันหักหลุดออกมาจากตู้เย็นนะคุณลอยเหนือพื้นเลย

ทีมข่าวของเราพูดคุยกับนายชนะนันปฐุมมาตรอายุ ยี่สิบห้า ปี

นายชนะนันต์ก็เปิดเผยนะครับว่าโอ้โหเกิดเหตุการณ์ประหลาดกับที่บ้านเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากนะครับ
แม้จะนำกุมารทองไปฝังดินหลังบ้านไปเผาทิ้งแล้วก็ตามนี่
ชี้จุดที่ฝังดินให้เลยนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะแย่ลงหรือเราทำอะไรผิดกันหรือเปล่า

พังเสียหายเหมือนเขาไม่พอใจ
เราเอาไปฝังเอาไปเผายิ่งไม่พอใจกันใหญ่เลย

คุณเอาจริงอันนี้มันก็เป็นเรื่องกับความเชื่อด้วยนะ

ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ทางบ้านเชื่อนะครับ
ก็คือเชื่อว่าหลานสาวของบ้านหลังนี้
ก็คือน้องแป้งที่อายุสิบสามปี
หลานสาวเพิ่งมาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้วันที่ห้าเมษายน

หรือว่ากุมารทองจะกลัวว่าน้องแป้งจะมาแย่งความรักจากคนในครอบครัว นะครับอืม
ก่อนหน้านั้นน้องแป้งเคยเกิดอาการประหลาดนะ
หมายถึงว่าเมื่อปีที่แล้วเป็นลมหมดสติ
นำส่งโรงพยาบาลนอนเป็นเจ้าหญิงนิทานานเกือบเดือน
หมอก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
กระทั่งครอบครัวเนี่ยไปพึ่งทางศัยศาสตร์เนี่ยคุณทำพิธีแก้มนต์ดำนะครับ

น้องแป้งก็เล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันที่เจ็ดเมษายนนะฮะ
หลังจากที่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้

พอคืนวันที่เจ็ดเมษายนขณะนอนอยู่ชั้นสองของบ้าน
ปรากฏว่าบนหัวนอนมีกุมารที่บูชาอยู่

มีเด็กผู้ชายไว้ผมจุกไม่ใส่เสื้อ
ยืนมองเธอด้วยสายตาอาฆาตแค้น
แล้วก็ไล่เธอออกจากบ้านนะครับ
นับตั้งแต่วันนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นไปเรื่อย
ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเลยนะครับ
ตู้เย็นมันยกขึ้นมาแล้วแล้วทีนี้มันก็ปิว
แล้วหนูก็เลยล้างมืออยู่หนูก็เลยรีบวิ่งไปหาน้า

มันลอยขึ้นมาแต่มันไม่สูงมาก
ขึ้นมาสูงไหมฮะ ไม่มีใครไปยกมัน แล้วยังไงต่อครับ กระเด็นไปไกลไหม แล้วเคยฝันไหม ฝันว่ายังไงบ้างครับเล่าให้พี่ ไม่มี มันกระเด็นเลย ไม่ เคย เขามาเท้าเอวแล้วเขาก็มัดผมจุกแล้วเขาก็บอกว่ากลับบ้านมึงไปเลยเมื่อ
เหตุแปลกประหลาดแบบนี้ที่บ้านเขาก็เชื่อไงคุณ
ว่าเป็นเรื่องของกุมารทองนะฮะ
แต่ว่าทีนี้เราก็ไปสำรวจตรวจสอบ
จะมีปัจจัยอื่นไหมที่ทำให้ข้าวของล้มระเนละนาดแบบนี้
ทีมข่าวของเราคนที่ใส่แจ็คเก็ตดำนะ
เดินดูรอบนะครับพบว่าที่บ้านหลังนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยคุณ
คือมีสุนัขนะครับแล้วก็มีแมวอีกหลายตัวนะครับ
รวมถึงมีไก่ด้วยก็ถูกปล่อยเลี้ยงไว้ตามอิสระเลยนะครับ